โซนนี้เนาะ

ทาง เจ้าหน้าที่นะครับ

สืออยู่นะครับว่าเขาจะไปทิศทางไหน

อยู่ที่ อะไรนะ

ว่าไอ้ช่องแคบอะไร อ่าครับ อ่าครับ

เจอกัน

วันนี้

ดอกเศรษฐี โอเค

หรือเสือนายก

Big Cat Big Cat ครับ
เจอว่าท่านนี้
สองเซน เท่าไหร่นะ สิบสองเซน สิบสองเซน ใช่ เท่าไหร่
ดูเนี่ยรัศมีประมาณเท่าไหร่ เสียงสิงโต

คือเดินเข้าไปข้างในนู่นใช่ไหม ใช่ก็เดิน เดินเออเดินเข้าไปนู่น ก็วัดรอย

ทาง หน่วยอนุรักษ์หน่วยอนุรักษ์

ติดตามว่าเสือจะไปทางทิศ

ช่วงนี้ก็ทาง เจ้า

อยู่ที่ อะไรนะ เขาสลักพระ

ช่องแคบอะไร ครับ อ่าครับ

ต้องให้เจ้าหน้าที่ที่มีความชำนาญนะครับ
ตอนตอนนี้พบสองพบรอยเท้าแล้วใช่ไหมครับ พบ
พบรอยเท้ากำลังตามรอยว่าจะไปทิศทางไหน
จะกลับเข้าป่าหรือยังอะไรประมาณนั้น อืมโอเคครับ
ถ้าทิศทางกลับเข้าป่าก็คงไปอยู่ในโซนที่เขาหากินอยู่
คือโซนนี้มันมันไม่มีอาหารก็คงจะต้องกลับเข้าไปในโซนของตัวเองที่ มีสัตว์ให้ล่านะครับ